ในบชนไม่

ผมยืนยันว่ามี แล้วก็

เกิดอะไรขึ้น มันทำ

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มันก็ทำให้ทุกคนไม่ว่าพอคุณสมบัติครบก็ดิ้นรนอยากจะเป็นหมด
คนอยู่ท้ายก็ประมูลแบบวิ่งเต้น
ทั้งวิ่งเต้นทั้งทำสารพัดเพื่อให้ได้ตำแหน่ง
ท่านเสรีพิสุทธิ์คะตัวเลขที่ท่านเคยได้ยินมาเนี่ยนะคะ
สูงที่สุดเนี่ยคือตำแหน่งไหนราคาเท่าไหร่คะ
ทั้งคนจ่ายคนรับเป็นคนผิดกฎหมาย
ท่านเองก็รู้ครับว่าต้องมีคนแจ้งความ
ใครจะแจ้งความเรื่องเรียกเงินได้นอกจากคนจ่ายเงิน

ถ้าตราบใดวงการตำรวจยังเละเทะอย่างนี้
ผมคิดว่า มันรออยู่ข้างหน้าก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ตำรวจต้องถูกปฏิรูปแน่ๆนะ จะช้าหรือเร็ว

ข่าวที่ออกมายังไม่จบนะคะ
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่าตกลงมีหรือไม่มีนะคะ

แล้วก็ส่วนที่จะเป็นเรื่องของการโจมตีกันทางการเมืองหรือไม่
เดี๋ยวคงได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ

ในส่วนของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีการซื้อขายตำแหน่งกัน
ในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคแปดเนี่ยนะคะ

ในการให้ข้อมูลเรื่องนี้นะคะ

และยังคงคาใจค่ะ

ไหนอะใครล่ะ

ถ้าเรียนมองจากคนซึ่งอยู่นอกวงการ
สีกากีเลยนะคะหายากค่ะคุณผู้ชม
เพราะไม่รู้ถ้าคนที่ออกมาพูดเนี่ย

แต่ที่สำคัญที่สุดคือจะกระทบตัวเองไหม

อันนี้หาผู้ที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ยาก

ข้อกล่าวหาที่ดังมาตลอดหลายปีก็ตาม

มาทำอะไรตามหัวข้อรายการเลยค่ะ

เคยเป็นผู้ที่ไปร้องเรียน
ในยุคสมัยต่างมาก่อนหน้านี้แล้ว

เปลี่ยนหลายครั้งมากเลยดิฉันก็ถามตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะ

ตกลงนี่คือแค้นกันส่วนตัว

ยังทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
บ้านอยู่กรุงเทพนะคะยังทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
แต่วันนี้บอกว่าถ้าจะคุยก็ต้องคุย

ประธานมูลนิธิป้องกันต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติดในประเทศไทย

ยังเป็นผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ

คนนั้นนะคะและวันนี้ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช

เรียนขอสงสัยก่อนเลยค่ะเพราะพอย้อนข่าวกลับไป

ที่ไปอยู่หลายที่และไปอยู่หลายครั้ง

เรื่องซื้อขายตำแหน่งเรื่องโยกย้ายไม่เป็นธรรม

ล้ๆผมว่าฮวงจุ้ยฮะเอาให้ได้ตำแหน่งสักที
พอได้ก็ไม่เปลี่ยนแล้ว อ๋อคือ

อาจารย์ไหนบอกผมก็ไปผมยังเสียดายนะครับ
เขาชื่อสุรโชควิเศษจิตเนี่ยจริงๆคุณ
ตอนนี้ถือว่าผมว่าครั้งสุดท้ายแล้วแมวแล้ว ที่เปลี่ยนมาทั้งหมดคือเหตุผลคือเป็นมงคล ครับเป็นมงคลแล้วโดนแกล้งบ่อย
โดนย้ายไปเรื่อยโดนย้ายไปเรื่อย ถ้าตอบดิฉันแบบนี้ฉันเคลียร์เรื่องการเปลี่ยนชื่อและนามสกุล
แต่ดิฉันยังไม่เคลียร์ว่าการที่ท่านออกมาตอนนี้
แล้วสิ่งที่ท่านจะพูดตลอดทั้งรายการดิฉันวันนี้ ครับ
ท่านคือคนอกหักที่มีความเครียดแค้นมาเปิดเผยเหรอคะ?

ถึงผมกลับไปผมผูกคอตาย

แต่ตัวผมเองบอกคุณจอมฝันนะผมบอกในรายการนะ
ถ้าผมมาออกรายการนี้แล้วผมถูกย้ายไปใต้หรือผมถูก

เพราะผมพูดในหน้าภาคประชาชนนะครับ
หรือถ้าผมกลับไปแล้วผมเนี่ยไปผูกคอตายเนี่ย

แต่ถ้าจะจะมายิงผมนะ

หรือหน้าหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคุณจำไว้
อย่าไปถึงความรุนแรงขนาดนั้นเลยนะครับ

แต่ที่ถามเนี่ยคือว่าตอนนี้สารวัตรน่ะยังรับราชการ

ปีหน้าเกษียณ ดิฉันถามเผื่อ
เพราะไหนท่านมาแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่ที่ฉันจะถามก็
ถามอย่างที่คุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่า
คือมันได้ยินข่าวกระเซ็นกระสาย
ท่านยังรับราชการอยู่เกษียณปีหน้า อยู่ที่อำนาจเจริญตอนนี้ถ้าท่านกลับไปแล้ว ครับ
ทราบประวัติอยู่นะคะแล้วอันนี้ในส่วนของทางราชการว่าจะโดนเด้งโดน
ดิฉันไม่ทราบซึ่งท่านเตรียมรับไว้แล้วเตรียมใจรับไว้แล้ว
ว่าสิ่งที่ผมทำคุณจำฝันไม่ใช่ผมอกหักนะ อ่า
เพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่เนี่ย เขาเกรงใจผู้บัญชาเขารักผู้บัญชา
เขาอยู่ในวินัยแล้วเขาไม่กล้าถ้าผู้บัญชาเอาตำแหน่งเข้ามาขาย
กล้าเขากลัวจะถูกครอบครัวเดือดร้อนแต่ผมไม่กลัว
ผมเหมือนคล้ายว่าผมช้ำทั้งตัวแล้วมันไม่มีอะไรจะเสีย
คืออย่างนี้นะคะเท่าที่เราเคยเห็นเนี่ยถ้าจะเป็นคนที่

ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยก้าวหน้าในตำแหน่ง
อันนี้คนนอกนะไม่ค่อยก้าวหน้าในตำแหน่ง
แล้วก็ไปอยู่ในที่แบบแหมมัน

คือมันเป็นที่ที่หาประโยชน์ทางเศรษฐกิจลำบาก
ผมขออนุญาตนะ

ผมทำคดีเอานักฆ่าดังมาส่งต่างประเทศหลายประเทศ
ปล้นธนาคารที ยี่สิบ แบงค์เรียกค่าไถ่ทีเป็นร้อยล้าน ค่ะ
ฆาตกรต่อเนื่องคดีฆ่าหลิวมุ่นเจียม

แต่สิ่งที่ผมไม่ก้าวหน้าผมอยากจะรู้ว่า
ถ้าผมยังเป็นอย่างนี้อยู่ทำงานขนาดนี้
เด็กรุ่นรุ่นรุ่นรุ่นพี่ผมไม่ก้าวหน้ารุ่น

เราจะหาคนที่นิสัยแบบผมมันไม่มีแล้ว

ข้อคอรหาที่บอกว่า
ในวงการตำรวจมีการซื้อขายตำแหน่งกันบางตำแหน่งเนี่ย

ราะว่าผมพูดในระดับเทคนิคนะ

การเนี่ยเขาออกกฎใช้ระบบอาวุโสร้อยคนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาไม่มีการ
ค่าอาวุโสเลย เราจะไม่ดินได้
ยินเสียงการซื้อขายตำแหน่งของอายการผู้พิพากษา
อายการผมจำได้ว่ามีอยู่อยู่ขั้นหนึ่งที่ว่าเป็นอายการสูงสุด
แล้วมาแต่งตั้งรองอัยการที่อาวุโสอ่อนเนี่ย
ถูกฟ้องศาลตันจำคุกเลย นะครับ อืม
แต่เพียงแต่ว่าตำรวจเราเนี่ยที่ผ่านมาไปออกกฎว่า
ใช้อาวุโสเนี่ยสมมุติตำแหน่งว่างร้อยคน

อีกหกสิบเจ็ดคนเนี่ยกลับไม่แต่งตั้งคนที่สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สาม

เดี๋ยวกลับมาก่อนที่บอกว่าใช้กฎหมายเดียวกันคือ
ถ้าสมมุติอีกสองวิชาชีพเนี่ยนะคะคือ
อายการกับผู้พิพากษา
ใช้เหมือนกับตำรวจคือดูที่อาวุโส
แล้วก็เลื่อนกันขึ้นไปแบบนี้ถูกไหม
ใช่ อัยการกับผู้พิพากษาเนี่ยเขาใช้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ตำแหน่งว่างร้อยคน ไม่มี
หนึ่งถึงร้อยเลย ก็คือดูอาวุโสก็ขึ้นไปอย่างนี้
ก็ขึ้นไปเป็นเหมือนกับขึ้นไปพร้อมกันพร้อมกันเลยฮะ
ตำรวจใช้กฎหมายเดียวกันแล้วมันมีอะไรมาแยกทำให้ไม่เหมือนกันนะคะ
ก็ยังงงนะว่าเขาไปใช้เขาไปออกกฎเนี่ยกตรเนี่ย

กฎกตลก็คือก็คือมีนายกพบตรรองพบตร.

นับหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งเสียงแต่พอตลเนี่ยคุมเสียงได้หมดไง
เพราะพบตรเนี่ยเป็นเจ้านายเจรตำรวจ

แล้วมันมีตำแหน่งอื่นซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาท่านด้วย

ก็แต่นายกอีกเสียงหนึ่ง

แล้วหรือคนรับมอบอำนาจรองนายกเป็นรับมอบอำนาจแทน
แต่กลับไปออกกฎเนี่ยแค่ตำแหน่งว่างร้อยคน
ออกกฎแค่สายสามคนสายสามเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย

แทนที่จะแต่งตั้งคนอาวุโสอันดับ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด ไม่ใช่
เอาอันดับสามร้อย ห้าร้อย หกร้อยมาข้ามอะ

ไอ้ตัวเลขนี้เนี่ยคือท่านคิดมาหรือมันอยู่ในกฎกตลคะ
มันไม่กฎเขาไม่ได้ระบุเขาจะเขาจะวางเขาไว้เลยว่า

เป็นสารวัตรในพันธบรวจตียศยศพันธบรวจตีแล้วมีตำแหน่งเป็นสารวัตร

แต่คนเป็นรองสารวัตรเจ็ดปีเนี่ย นะครับมีมี

แต่คนที่เป็นรองสารวัตรเนี่ยสิบสาม สิบสี่

ก็คือหมายว่าคนอ่อนวุโสมันกลับเป็นนายหมดนะ

มาเป็นสารวัตรอีกมันบ้ากว่ากันน่ะ

คนสอบที่โหลกลับมาเป็นมามามาติดแพทย์มันตลกไหมล่ะ
เดี๋ยวนะคือจะบอกว่าไอ้การคิดตัวเลขเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

เพราะสามสิบสามมันมาตามอาวุโส ถูกต้อง
เหมือนกับสองวิชาชีพที่เราพูดถึงพอสามจุดสาม

สมมุติมันมีร้อยคนคนที่สามสิบสี่ สามสิบห้าไม่ได้เรียงลงไปแบบนี้
ไม่เลี้ยงฮะเอาอันดับสองร้อยสองร้อยแล้วเป็นเด็กรุ่นลูกฮะ
ห่างอายุห่างกันสิบกว่าปียี่สิบปีฮะ

ถ้าไม่ใช่รีบบอกนะคะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

มีโอกาสมาโดยการซื้อตำแหน่งหรือเปล่า?

เพราะว่ามันในวงการผู้พิพากษาอายการเขาบอกว่า
การข้ามอาวุโสแม้ตำแหน่งเดียวหมายถึงการค้าตำแหน่ง

ออกมารุมฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกค่าเสียหายคนละห้าล้านอะไรจะเกิดขึ้น หรือไม่ต้อง

แต่ที่จะมีปัญหาคือหรือไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแหละ

ทีนี้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกเนี่ยคือไม่ได้แปลว่าทุกคนซื้อตำแหน่งใน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ใช่ไหม
มันเป็นอาจจะเป็นขบวนการที่ผมบอกไทยการผู้รักษาเขาบอกว่า
เป็นตำรวจเนี่ยสามารถก้าวหน้าได้ไม่จำเป็นจะต้องมาจาก สายนรตสายนบสายนเรร้อย
หรือปริญญาสักด็อกเตอร์สักสิบใบที่ไปขอให้มาจากตำรวจสามสาย

สายปาวุ้นจิ้นฮะสายโลหิตสิทธิ์ข้างเคียงเสบียงหลังบ้าน

สายโลหิตก็ลูกหลานกตลในอดีตกตลปัจจุบัน
สิทธิ์ข้างเคียงก็ในเวรในเวรนี่จะได้ตลอด
นายเวรคือคนตามนาย ตามนายเป็นนายเวรคนทำเรื่องนะตามนักการเมืองตามผู้ใหญ่ตามอะไรนึกภาพออกใช่ไหม
หรือหัวหน้าพรรคการเมืองฝากมาแล้วก็เสบียงหลังบ้านคือช่องทางกัน

คล้ายนี่เขาพูดกันอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นคุณนาย
ตัวจริงหรือคุณนายเล็กอย่างเงี้อันนี้คือข้อคอรหานะอันนี้ที่เขาเรียกกันในวงการนะ มีสามกลุ่มนี้ ครับสามกลุ่มนี้เขาบอกมาอย่างนั้น
เอาแบบเอาของจริงมาพูดกันเนี่ย แต่ผมบอกคุณจอมผมบอกคุณจอมฝันเลยว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามตำแหน่ง
เนี่ยกับหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดมันตลกไหม หกสิบเจ็ดคนหกสิบเจ็ดตำแหน่งเนี่ยลงตำแหน่งลง

ทั้งนั้นเลยแต่คนอาวุโสเนี่ย จากรองสารวัตรเป็น
วัฒน์เนี่ยจากจากร้อยตำรวจเอกเป็นพันตำรวจตี
จะขึ้นตำรวจโทเนี่ยเป็นรองมาสิบห้าสิบหกปีเป็น
พระการบู้ล้างผานทำงานดังรายคดีใหญ่มากลับ
ไปลงไปหน่วยการฝ่ายอำนวยการไปลงธุรการ

ผมหน่อย ไม่ใช่สายบุญสายแบบนั่นเลยที่ว่ามันไม่ใช่ ไปเป็นสายบุญ
สายบุญหรอกเป็นธุรการเหมือนกับเป็นอะไร
น้ำหนักไม่มากไปอยู่ในหน่วยหรือน้ำหนักที่ คือแทนที่เขาแทนที่

ไอ้หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นเด็กรุ่นลูกข้ามมาคุณจอมขวัญเนื้อประเทศชาติเราเสียหายไหม

มีหลายมิติเดี๋ยวหลายมิติอีกนิดนึง เอาเร็วเลย
ปรากฏว่าคำสั่งนี้ที่ท่านวิทยาพูดเนี่ย

อีสานเหนืออีสานใต้
สานใต้ก็แปดจังหวัดนะครับ

นครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ยโสธรอำนาจเจริญนะฮะ

ปรากฏมาเป็นมาเป็นสารวัตรจากนครบาลรองสารวัตรเนี่ย

พอมาเป็นสารวัตรผมว่าไปหาโรงพักยังไม่เจอเลย
ขับรถไปหาโรงพักอะแล้วถามลูกน้องตัวเองยังไม่รู้จักเลย แปลว่า
แล้วคือหมายความว่าไม่รู้จักพื้นที่

ทั้งที่คนที่ย้ายมาน่ะอาวุโสน้อยกว่าด้วย
ส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่อาวุโสมากกว่า

เป็นทุกตำแหน่งนะครับคุณคุณจอมฝัน
อย่างอย่างสารวัตรเนี่ย

เขาใช้เที่ยวนี้เขาใช้กี่ปีนะ

ปรากฏว่าคนเป็นสารวัตรอาวุโสเนี่ย

แต่คน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ขึ้นหมด

ได้สายสามเปอร์เซ็นต์อีกหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ก่อนพักช่วงแรกขอกลับมา สามสิบสาม กับ หกสิบเจ็ด สามสิบ

อาวุโส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ไปตามลำดับ ใช่

ในขณะที่หกสิบเจ็ดซึ่งเปิดช่องไว้

ถ้าจะมีการซื้อขายหกสิบเจ็ดจะมาอยู่ในนี้

ซึ่งลักษณะที่มักจะเกิดขึ้นตามสถิติจริงก็คือว่ารุ่นเด็ก

อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างดี

เรียนขอกลับมาถามคำถามนี้สุดท้ายในช่วงแรก
นี้เราสามารถพูดได้เลยไหมว่าในหกสิบเจ็ดซื้อหมด

ผมไม่มีพยานหลักฐานแต่ว่าถ้า ถ้าคนบอกเฮ้ยเอาหลักฐานมาวาง

คือถ้าเพราะฉะนั้นถ้าจะระวังในแง่ของโครงสร้างการปรับตำแหน่งเนี่ยนะคะ

แต่เราไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นแล้วทั้งหมดจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่มันก็ถึงผมบอกมันมีหนึ่งในเวรเขาได้อยู่แล้ว
สายลูกหลานผู้ใหญ่สายโลหิตสิทธิ์ข้างเคียงเสบียงหลังบ้าน

สายโลหิต สิทธิ์ข้างเคียงเสบียงหลังบ้าน เสบียงหลังบ้าน

คุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้อยู่นะคะน่าจะได้อ่านไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ไทยรัฐออนไลน์เนี่ยได้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตร

ชื่อท่านว่าผู้การผู้การผู้การปักเป้า

ก็คือมันจะมีคำคล้ายแบบนี้
เหมือนกับที่สารวัตรลัมโบ้บอกเลยแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะ
แต่ตัวเลขที่บอกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในนี้ผู้การวิสุทธิ์พูดถึง
แล้วก็ยังมีการพูดถึงด้วยว่าสถานที่
ราคาถ้ามีการซื้อขายก็เป็นหลักล้านก็ลดหลั่นกันตามไปตามเกรดนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงตัวเบาตัวหนักนะคะ
มีการพูดถึงพวกไร้เงาพวกนินจาพวกเหนือเมฆนะคะ
พูดถึงพวกที่มีการจ้างคนที่ใกล้จะเกษียณก็รีบจ้างให้เกษียณซะเลยเพื่อเลื่อนขึ้นไป
ใช่ไหมคะยิ่งเปิดทางใหญ่เลย
คือแล้วยังมีแบบย้ายข้ามภาคย้ายข้ามภาค
แล้วเอางี้นะคือดิฉันที่อ่านของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยก็ว่าแบบหืดแล้วนะ
ท่านไม่ได้รู้จักกันใช่ไหมคะไม่ได้นัดกันออกมาใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ผู้การวิสุทธิ์นี่เป็นเป็นนายตำรวจรุ่นพี่ ไม่ไม่ อ่า
แต่ตัวเลขมันมีตัวเลขที่แบบเราก็เห็นว่ามีตัวเลขบางตัว
เพราะว่าอย่างผมคุณจอมฝันก็รู้ว่าอย่างสารวัตรนี่คงไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอยู่แล้ว
ทีนี้ขอมาพูดถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีปัญหา
หกสิบเปอร์เซ็นต์คือหกสิบเจ็ดตำแหน่งตำรวจหกสิบเจ็ดคนที่จะได้
ที่สารวัตรแลมโบบอกว่าคือถ้ามันจะมีปัญหามันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ
ซึ่งมีปัญหาไม่ได้มีปัญหาแบบเดียว
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นผู้ที่อาวุโสน้อย
แต่มันเกิดได้หลายลักษณะและ เกิดได้กับทุกตำแหน่ง ลักษณะ ครับ

สายโลหิตสิทธิ์ข้างเคียงเสบียงหลังบ้าน

ลูกหลานมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่

ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สายไม่ใช่แค่สายเลือดตำรวจเท่านั้น

พวกลูกหลานนักการเมืองอะไรได้หมดฮะฝากกันมาอะไรอย่างนี้

ดังเนี่ย เขาเก่งไม่ได้เหรอ เขาเด็กแต่เขาเก่งไม่ได้เหรอ

เนี่ยจ่าเพียรไงทรงชาติคุมหัว
ผมยังไม่เห็นใครที่เก่งเป็นมือปราบบูพการแล้วมีเป็นพอตลอหรืออะไร
มีมีท่านเสรีคนแล้วก็มีพันเอกบันดลตันไพบูลย์ก็ถูกยิงเกือบตาย
ก็เกษียณแค่พันเอกพิเศษที่เป็นมือปราบตีใหญ่เนี่ย
ทีนี้พอกลับมาสายโลหิตอันนี้คือคนจะพอนึกภาพออก
แต่อันนี้ก็ถือเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหา
มันอยู่ในกลุ่ม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่ว่าคุณจอมขวัญครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือการใช้ดุลพินิจผู้บัญชา

หรือมีการส่งประวัติกัน
เพราะว่ามันส่วนต่างมันเยอะเพราะว่าที่ผมบอกไงว่า
การออกกฎหมายของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกตลผิดกฎหมาย
แต่เริ่มแรกก็คือขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองด้วย อ่า
ก็คือถ้ากฎหมายเปรียบเทียบผู้พิพากษาอัยการใช้กฎหมายเล่มเดียวกับเราหมดเลย อ่า
แต่ตำรวจกลับไปใช้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือเป็นช่องโหว่

กลุ่มสายโลหิตเนี่ยนะคะเวลาที่คนที่เป็นตำรวจด้วยกันในวงการ

หมดนะครับคุณจอมฝัน ไม่จะบอกว่า ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่พอจะรับกันได้ไหม?

ผมในความรู้สึกนะ คือคือผมก็ยังงงนะว่าเอ่อ ลูกหลานคนนี้
ตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกือบสองแสนคนเนี่ย
คือเขาเกรงใจผู้บัญชาหรือเขาเป็นคนแบบนอบน้อม
ผมไม่เข้าใจนะเขาโดนข้ามสิทธิ์
โดนผู้บัญชาเอาตำแหน่งไปไปให้คนอื่นให้ลูกหลานเอาตำแหน่งมาให้ในเวร

ไม่เป็นไรครับคุณฝันอย่างผมตายคนเนี่ยผมพูดต่อหน้านะถ้าผมตายคนเนี่ย
ความยุติธรรมเกิดขึ้นมีการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการแยกงานสอบสวนงานนิติวิทยาออกจากตำรวจ

ท่านนายกประยุทธ์ทำเลยเนี่ยผมยอม

ผมถามว่าวันนี้นะถ้าเราไม่มีคนกล้าอย่าง

คนกล้าอย่างชาวบ้านมันจะเราก็มีพระเจ้าตากสินถูกต้องไหม
พระเลสวนมากู้เราได้เราก็มีพระสุวรรณกรยาเข้ามาช่วย
คืออันนี้คือสิ่งที่อึดอัดใจว่าน่าจะปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
คือใช่แล้วอย่างหนึ่งคือตำรวจเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เรา
แล้วเราไปฝึกปืนทำไมเราไปฝึกจับโจรผู้ร้ายทำไมอะไรเรา
แล้วคนเก่งเป็นฮีโร่แล้วทำไมเขาไม่ก้าวหน้า
อ่าเข้าใจกลุ่มแรกสายโลหิต
กลุ่มที่สองสิทธิ์ข้างเคียงสิทธิ์ข้างเคียงคือ
ในเวรสำเด็กสำนักงานเด็กตามกตลทั้งหมดได้ก็หมด
เด็กตามนายเด็กตามนายเนี่ยก็คือ
สำนักงานตามนักการเมืองตามผู้ใหญ่ได้หมดนะฮะ

ได้ด้วยฮะเพราะนักการเมืองก็เป็นนายกอะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วก็เป็นรองนายกที่มาคุมตำรวจอย่างเงี้ย

คือมาสิทธิ์ข้างเคียงเนี่ยเขาจะไปฝึกอะไรอะ

ดีครับผมเหมาะสมกับนายนายทำลายน่ารักไปหมดครับ
มีบารมีนายถึงมาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ถึงเวลาก็สองครั้ง แต่แต่ถ้าสมมติเขาเป็นเขาเป็นนายเวรแปลว่าคือเขาก็ต้องตามบุคคล

คุณจอมฝันสิ่งที่ผมพูดวันนี้นะผมอยาก

อย่าไปศรัทธาเขาเขามาจากวิธีการแบบนี้หมด

คุณถ้ามันมาตามสายงานมันไม่ได้

แล้วพวกอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นโดนธุรการ
เขาทำสำนวนเก่งเขาไม่มีโอกาสก้าวหน้าเลย

สิทธิ์ข้างเคียงที่ว่านี้เนี่ยนะคะเวลา
เวลาได้ตำแหน่งเนี่ยได้ที่ดีด้วยไหม?

คือเดี๋ยวนะคือแปลว่าข้ามอาวุโสด้วย

ผมก็งงรู้ล่วงหน้า

ต้องทำอะไรกันบ้างหรือเขาแค่เป็นคนสนิท เหมือนเล่นไฮโลแล้ว
รู้ว่าจะออกสี่หกเอี่ยวสิบเอ็ดไฮโลอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวคือแล้วเขาจะต้องเอ่ยปากขอนายไหมหรือรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมุติได้เป็นนายเวรกับท่านนี้
นายเป็นคนทำตำแหน่งนายก็ต้องให้ตำแหน่งถ้ามันถ้ายังเป็นออกกฎแบบนี้
ผมถือว่าการออกกฎแบบนี้มันขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญขัดกฎหมายปกครองผิดกฎหมายผมดูแล้ว ในความรู้สึก
สายโลหิตกลุ่มสองสิทธิ์ข้างเคียงกลุ่มสาม
กลุ่มสามต้องให้นิยามให้ให้ดิฉันชัดเจนนะคะ เสบียงหลังบ้าน เสบียงหลังบ้านไง
เดี๋ยวอันนี้ขอแบบข้อกล่าวหาข้อคอรหาคำนินทาคือหลัง
มันผมได้ยินมานานแล้วแต่ว่าเขาไม่เคยเอาข้อมูลมาให้ผมแบบนี้
แต่ความหมายของคนที่คุยกันในวงการคือหลังบ้านเนี่ย มีหลายหลังใช่ไหม

เวลาเข้าเข้าหลังใหญ่หรือเข้าได้ทุกหลัง อันนี้ผมไม่ทราบ
อันนี้ที่ฉันคือก็ฟังข้อคอลหาเขามานะคะฟังเขานินทา

อะค่ะคือเสบียงหลังบ้านแปลว่าถ้าจะใกล้ชิดคุณนายท่านนั้นคุณนายท่านนี้

อาจจะเป็นในเวรก็ได้ อาจจะเป็นพวกในเวรพวกอะไรก็ได้
มีหมดครับผมเคยได้ยินหมดบางทีมีการเช่าพระปลอมกันอะไรกัน
ผมเห็นที่เขาเล่ามาว่า
ทีนี้ในสามกลุ่มที่ว่านี้เนี่ยคือถ้ามันจะเกิดมันจะเกิดใน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ดู อาวุโสก้าวหน้าหมดครับ

ซึ่งในนี้เนี่ยมิติที่เกิดขึ้นคือเลือกที่ได้ ได้
ในโซนที่ เอาอย่างนี้นะคะเอาคำนินทาเลยนะคะ
คือในโซนที่หาเงินง่ายในโซนที่เศรษฐกิจมันอู้ฟู้เฟื่องฟู
เดี๋ยวนะคะเอางี้นะเรียนขอกลับไปคำถามแรก
นี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนี่เราจะศรัทธาวงการตำรวจทั้งวงการได้เหรอสารวัตร
นี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนี่แล้วประชาชนจะรู้สึกไงคะ?

มันก็เป็นมันก็เห็นอยู่มันมันเป็นมัน
ที่ผมคุยคุณจอมฝันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย

ผมก็ยังงงวันนี้เด็กหนุ่มขึ้นมาเป็นภูมิกับ
มาเป็นผู้การเราเห็นกันอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วผมเนี่ย แล้วประชาชนจะได้อะไรผมยังงงอยู่วันนี้
วันนี้แล้วก็อย่างนี้ท่านวิยาเนี่ยออกมาบอกเลยว่า

เหมือนมีคนมาบอกผมหลังบ้านเนี่ยเฮ้ย
แลมโบ้ลูกคุณค้ายานะลูกคุณสองแสนกว่าคนเนี่ย
ค้ายาอยู่เนี่ยคุณจะติดคุกกับลูกคุณด้วยนะ
คุณมียาบ้าในบ้านนะแล้วผมไปตบคุณวิยา
ผมไปอุ้มคุณวิทยาทำถูกไหม
ถ้าเป็นผมนะผมไม่มีผมต้องไปกลับ

แล้วใครจะเชื่ออมโบสถอมพระประธานมาพูดร้อยวัด

ให้นายกเนี่ย
เรียกท่านวิยามาคุยแล้วก็มาตราสี่สิบสี่โป๊ะเช๊ะไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนถึงตรงนั้นขอตัวอย่างหน่อย
มีตัวอย่างให้เห็นไหมที่แบบโอ้โหอย่างนี้ก็มาได้เหรอ
แล้วแบบสะเทือนทั้งวงการมีไหมมีตัวอย่างไหม?
โหคุณจอมฝันหนังสือพิมพ์วันนี้มันก็ลงอยู่เต็มไปหมด ไม่เอาที่ท่านเห็นสิเพราะว่าหนังสือพิมพ์ลงได้ไม่เท่าคนในหรอกเอ้า
ผมก็ดูวันนี้ มันมีอยู่ไลน์ที่ก็ส่งไลน์ผมเห็นน่ะ นักเรียนร้อยรุ่นสามแปดเป็นรอง

คุณจอมฝันผมงงมากเลยนะ รุ่นพี่ที่แก่กว่ากี่รุ่นนะ

ยังเป็นรองภูมิกับอยู่แต่วันนี้เด็กเด็กรุ่นหลานข้ามมา

ผมว่าวันนี้ท่านท่านนายกประยุทธ์ปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ย
แค่กระบวนการยุติธรรมของตำรวจให้ความเป็นธรรมประชาชน
ตำรวจที่ทำงานเพื่อประชาชนไม่รับความเป็นธรรม

ตำรวจเนี่ยถ้ามาวิธีการแบบนี้
เขาก็ต้องดูแลเรื่องเงินเขาถ้าเกิดเขาเสียเงินมา

ตำรวจมีหน้าที่ในการพดุงความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมประชาชน
แต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนตำแหน่งเนี่ย

มันห่างกันถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์กับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณจอมฝัน

ตำแหน่งไหนที่มักจะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นคะ?
ผมว่าแทบจะทุกตำแหน่งนะคุณจอมฝันหกสิบ

มันถึงมันถึงผู้การรองผู้การรองผู้จัดการเลยอะ

ย้ายไปอยู่เป็นรองผู้การนู่นอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่เจเลเนี่ยและเอาคนที่ เป็นรองรองรองผู้การที่มีมีมีเส้นหน่อยมาลงปั๊บเขาไม่รู้พื้นที่ไม่รู้ตัวบุคคลไม่รู้คดีที่ทำกันมาคุณจำฝันลองดูเลยใครเสียหาย ประชาชนในพื้นที่ วันนี้ประชาชนอืม

เวลาย้ายแบบข้ามเลยเนี่ยนะคะ

จากภาคสามไปลงภาคหกเขาจะเกษียณ

เดี๋ยวสมมุติเวลาย้ายไปแล้วได้ตำแหน่งเดิมเนี่ย

อันนี้ย้ายจากที่อื่นมาได้ตำแหน่งใหญ่เนี่ย

พวกมีเส้นมาเลยเหาะมาเลยจากนครบานมาลงที่ตำแหน่งเนี่ย

ตำรวจเนี่ยมันมีมันมีประวัติ

สมมุติมีรายชื่อออกมาในแต่ละรอบเนี่ย

คนที่มาเป็นตำแหน่งตั้งแต่ร้อยตำรวจตีเนี่ย

อย่างผมเนี่ยหรือทำงานกันมาเนี่ย
ถ้าคนทำงานเก่ง

ถ้าถ้าสมมุติคุณจอมฝันเป็นพบตร.
ผมสามารถคุณคุณจอมฝันเนี่ยออกทีวีได้ตลอด
เพราะตำรวจเขาทำโดยระบบของเขาอยู่แล้ว

บางทีประชาชนออกรายการไม่รู้ว่า

ว่าเส้นทางของแต่ละคนเนี่ยเดินกันมายังไง

เดี๋ยวช่วงหน้าขอลงรายละเอียด
เคยได้ยินว่าตำแหน่งไหนที่ราคาสูงที่สุด
พื้นที่ไหนที่อยากไปกันมากที่สุด

มีที่ไหนดีกว่านครบานอีกไหมถ้าเทียบทั่วประเทศ
ตอนนี้ที่คุยกันเอาเฉพาะข่าวรอบนี้เนี่ยนะคะ

และที่สำคัญที่เกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยยุคสมัยใครสักครู่
คุณผู้ชมคะตัวเลขที่เราได้ยินกันตั้งแต่ข่าวในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
บางตำแหน่งเป็นสิบล้านแล้วก็หลายสิบล้านนะคะ
ซึ่งแขกรับเชิญแต่ละท่านที่ออกมาให้ข้อมูล
อย่างน้อยก็เฉพาะผ่านรายการถามตรงเนี่ยก็บอก
มันมีมันเป็นไปได้มันลงขันกันถึงนะคะ
สารวัตรตัวเลขที่เคยได้ยินมา
พอจะยืนยันตัวเลขจริงบ้างได้ไหม?

ผมว่าน่าจะถึงแต่ผมไม่คือผมได้ยินมาแต่ว่าผมไม่ไม่กล้าจะ
อันนี้มันแปลกเนี่ยมันมันแปลกมันเป็นเรื่องที่มันมันตอบสังคมไม่ได้ใช่ไหม
แต่เขาก็ไปลงอำนวยการไปอะไรนึกภาพออกใช่ไหมภาพภาพอย่างเงี้ย

เดี๋ยวขอกลับมาก่อนคือตัวเลขบางตัวเลขมันหลายสิบล้านมากเลยนะ

ท่านสารวัตรเคยได้ยินไหมเอาที่เมาส์กันเองในวงการ
ผมเคยได้ยินรุ่นน้องพูดกันอะไรผมได้ยิน

นครบานบางสอนอ รู้ว่าพื้นที่นั้นแซ่บจริงใช่ไหมคะ
เมืองใหญ่ในต่างจังหวัดได้ยินจริง

แต่เพียงแต่ว่าผลมันแปลกคุณคุณมันตอบสังคมไม่ได้คุณ คุณจอมฝัน
ก็คือตำรวจที่ไปลงเนี่ยกลับเป็นคนตำรวจที่อ่อนอาวุโสที่สุดไง
ตัวนี้มันมองภาพมันก็เลยมันเจือสมไปเลยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย คือ ท่าน
สารวัตรลัมโบ้ไม่ได้ไม่ได้ รังเกียจรังงอนคนที่อาวุโสน้อยๆใช่ไหมคะ ผมไม่ครับ
ไม่ครับแต่คุณจังหวัดต้องยอมรับอยู่อย่างนะ
อาชีพตำรวจเนี่ย เขามีเครื่องแบบ เขามีเครื่องแบบ อ่า อ่า
แล้วพอพอรุ่นลูกเขาข้ามหัวเนี่ย

ต้องโค้งเขาต้องไหว้เขานะคุณจอมขวัญความรู้สึกคนเสียไหม
เข้าใจแต่ว่ามันเป็นสองมิติคู่ขนานกันนะคะ

อาจจะเก่งเฉลียวฉลาดตั้งใจทำงาน

ผู้ภาษาอายการก็ทำมามันถึงมีเสียง

แต่ผมก็ยังงงว่าทำไมสำนักงานแห่งชาติถึงไม่เอามาใช้
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เคยได้ยินมาหลักเป็นหลายสิบ

ถ้าตำรวจพวกที่เขามี

พอผมจะดูว่าเขาจะหนีผมไหม

ผมก็จะลองว่าเด็กสองคนผมรู้ว่าเขาเส้นทางเข้ามายังไงเรารู้
ว่าที่เราบอกมาจากตำรวจสามสาย
พอผมนั่งแปะไม่เกินห้าทีพี่โบ๊คครับผมขออนุญาตไปดีเห็นเพื่อนไปดี

ตำแหน่งที่มักจะมีการ
ตำแหน่งที่มักจะมีข่าวการซื้อขายกันบ่อยคือตำแหน่งอะไรคะ
ที่เหมือนกับมันมีไหมแบบตำแหน่งที่มันหัวเลี้ยหัวต่อ
คือถ้าขึ้นไประดับนี้ได้ที่เหลือง่ายแล้ว
อ่า มีไหมคะ โอ้ถ้าหลุด

ถ้าไปทุกงานมันจะไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงไหนถ้าจะมีการวิ่งวิ่งยากที่สุด

ผมว่าน่าจะน่าจะขึ้นผู้การในความรู้สึกผมว่า
ผมมองกันนะเพราะถ้าขึ้นผู้การมันก็หรือขึ้นผู้จัดการมันจะไปบึ๊ดเลยฮะ
ซึ่งสองตำแหน่งที่ว่านี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ

คือนอกจากตำแหน่งแล้วต้องบวกว่าจะไปลงเป็นผู้การที่ไหน

คือผมคุณจอมฝันก็รู้ว่าผมโดนเก็บมานานนะ

แต่ผมรู้เฉพาะว่ากรรมวิธีของของเส้นทางในเรื่องของการข้ามวุโสเส้นทาง
คือช่องทางของการเปิดช่องในการทุจริต
พื้นที่ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ยกตัวอย่างแล้ว ผมว่า
ผมว่าคุณจำขวัญต้องเชิญท่านวิสุทธิ์มาพูดจะพูดมันนะผม
เพราะว่าท่านเป็นท่านเป็นรองผู้จัดการและท่านจะขึ้นผู้จัดการ
แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่พูดดีกับผม
แต่ว่าผมเนี่ยในหลักเทคนิคผมจะรู้
เพราะว่าเขาใช้กระบวนการอย่างนี้
แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้มันน่าจะมีอีกล็อตหนึ่ง
เดือนตุลาเดือนตุลาจะมีล็อต
แต่ถ้าวันนี้นายกประยุทธ์ไม่แตะอะไรเลยเนี่ย
เราก็ถือว่าสิ้นหวังแล้วเพราะว่า
เพราะว่าท่านนายกประยุทธ์เนี่ยมาจากรัฐาธิปัตย์

นายกประยุทธ์ไม่ไม่เลยผมว่าเราก็สิ้นหวังแล้ว
แต่ว่ามันจะมีอีกทีหนึ่งตุลาให้จับดู

ตุลานะตุลา หนักมากด้วยเหรอ? จะหนักมาก
ผมว่านะก็ยังมีล็อตไง

เขาก็อ้างว่าต้องมีการเลือกตั้งก่อน
ถึงค่อยใช้ไงแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยผมบอกว่า
ถ้าใครเนี่ยไม่รับความเป็นธรรม

ษาสิทธิ์ตัวเอง อย่างสมมุติว่าผมอันดับที่สามสี่

ที่ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามมาข้ามหัวผมก็ฟ้อง

มีหลายกรณีไหมที่โดนข้ามแล้ว

ผมว่าน้อยมากนะไม่น่าจะมีผมคนเดียวมั้ยกับ

ผมฟ้องผมว่าน่าได้พลตำรวจตรีเหมือนกันถ้าผมชนะ

เวลาผู้หลักผู้ใหญ่ฟ้องค่าอาวุโส
จะเร็วมากแต่เวลาพอระดับพันโทพัน
ศาลปกครอง โดยโดยสถิติใช่ไหม

จังหวัดไหนที่เหมือนกับน่าไปลง

ผมอยู่ผมอยู่กองปราบมานานตอนรับราชการ
แล้วตัวผมเองเนี่ย นครบานนครบาน
ผมก็ทำงานเนี่ยคุณนนท์พูดผมตรงๆนะ ผมทำงานคือ

ถึงแม้ผมจะตายผมก็ยอมนะคุณจอมขวัญเชื่อไหม

สักชื่อสองชื่อแล้วนครบานเนี่ย
คือโดยเฉลี่ยแล้วนครบานกับพื้นที่หัวเมืองเนี่ย
นครบานยังไงก็แพงกว่าไหมคะถ้าจะมีคนซื้อกัน
ถ้าจะนะผมก็คิดผมก็คิดว่าคุณจอมฝันอาจจะเป็นบางรัก

บางลักษณ์ห้วยขวางอย่างนี้
มันเป็นมันเป็นตำแหน่งที่มันมันหลักอยู่อย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหม งั้นถ้าสมมติ
เยาวราชเนี้ยแถวเยาวราช แถวพวกเนี้ย อืม

เพราะผมไม่มีพยานหลักฐานแต่ผมบอกว่า
มันแปลกก็คือว่าตำรวจอ่อนอาวุโสอะ
เป็นรองผู้กำกับแค่สามปีสี่ ปีเนี่ย อ่า
แต่คนเป็นรองผู้กับสิบกว่าปีไม่ได้เป็น

แล้วการที่มีการจ้างคนที่เหลืออายุราชการอีกสักปีนึง
คือจ้างให้เกษียณออกไปก่อนเนี่ย

ให้ตำแหน่งนะตำแหน่งมารอตำแหน่งก็คือเขาพอ
พอผมก็ได้ยินเขาพูดกันนะ
เขาเรียกว่าเปิดหลุมดำอะ เปิดหลุมดำนึกว่านะก็คืออะอันนี้อันนี้จะเกษียณแล้วนะเหลือเหลือเหลือปีเกษียณเหลือหกเดือนเกษียณอะพี่เอาไป แล้วเขาผู้จัดการเขาจะมามานั่ง อ่า
ให้รักษาการเลยเอาคนที่ ก็จะ อืม

แต่มันมีครับมีรู้สึกหลายภาคเลย
มีอย่างที่ท่านวิทยาพูดของผมก็มีในภาคสาม
ก็มีที่ที่จ้างลาออกไปก็มี

เรียนขอย้ำก่อนนะคือที่สารวัตรลัมโบ้พูดมาทั้งหมดนี้
คือท่านได้ประเมินแล้วว่าพอออกรายการเราแล้วเนี่ย
อาจจะมีผลต่องานราชการท่านถึงแม้ว่าจะมีอายุราชการ

เตรียมรับไว้แล้วนะคะ
แล้วเรื่องของความอันตราย ไม่ผมบอกคุณจอมฝันนะ

ยังมีหมัดเด็ดเดี๋ยวผมเก็บไว้นะคุณจอมขวัญแต่เพียงว่าผมไม่ออก
แต่ว่าถ้าต้องการหมัดเด็ดให้ผมปล่อยหมดแม็กนะผมว่าสนุก
คุณจำวันก็รู้ว่าผมไม่กลัวตายอยู่แล้ว
แล้วผมพูดเนี่ยผมมีหลักฐานแล้วผมพร้อมที่จะนั่น

แต่ถ้าใครที่จะรังแก่ผม ผมไม่มีแผล
แต่ถ้าพวกคุณมีแผลคุณรังแก่ผมเนี่ยผมจะบ้าคุณผมไม่กลัวผมไม่กลัวคุณ
ที่ให้ข้อมูลมาทั้งหมดเดี๋ยวเราได้ตามกันต่อ
แล้วเราก็คงเข้าใจเรื่องราวมากขึ้นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในวงการศรีกากีบ้าง
แล้วก็ที่ออกมาพูดเนี่ยคือเพราะอยากให้นายกจัดการ
แล้วก็อยากจะเอาพูดกันตรงเมื่อสักครู่นี้เห็นพูดอยู่หลายรอบคือ
อยากให้คนที่ถูกริดรอนสิทธิ์และความชอบธรรมของตัวเองให้ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
ผมคุณขวัญคติของผมคืออะไรไหม
ความกลัวทำให้ชีวิตเสื่อม ความกลัวทำให้ชีวิตมืดมน
สิ่งที่เรากล้าเพื่อประเทศชาติและประชาชนเนี่ยคือความฝันนั้นสูงสุด
เชื่อผมนะครับ คุณจอมฝันเนี่ยเราเราสองคนเรารู้วันเกิดนะ
แต่เราไม่รู้วันตาย แต่วันนี้ทุกวินาทีเราต้องคิดเรื่องลมหายใจว่าความดีเพื่อประชาชนความดีเพื่อประเทศชาติ ครับ สวัสดีครับ ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกข้อมูลค่ะ สารวัตรขอบคุณค่ะ
เวลาของถามตรงๆค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีแขกรับเชิญที่ต้องการจะอธิบายเราอีกว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในวงการสีกากีเดี๋ยวช่วง วันต่อไป

โน้ท